ซาะ

จอ เหม็นความรักค่ะคุณผู้ชม
จะใครล่ะคะก็น้องแพตตี้กับพ่อแดนนะสิ
จะทำอะไรก็คีมิโนโตะไปหมด
โตะปะล่ะ

ก็เอาไปเลยสิคะเออพี่แดนน่ะ
เฮ้ย อารมณ์เสีย